คุณผู้ชมครับประเด็นนี้ต้องมาดูกันต่อเนื่องนะคะ
หลังจากที่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพหานครหลังจากที่ศาลเนี่ยนะคะ
ยกคำร้องขอฝากขังแก่นนำของกลุ่มราศดรนะคะทั้งไม้รุ้งเพนกวิน
แล้วก็มีหมอลำแบงค์ด้วยแต่เหมือนกับว่าพอจะปล่อยตัวออกมา
มีตำรวจมารอเพื่ออายัดตัวไปดำเนินคดีต่อในคดีอื่นในข้อหาอื่น
เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นคือปล่อยออกมาแล้วก็อายัดตัวต่อในลักษณะแบบนี้
ก็เลยทำให้เกิดความไม่วุ่นความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะว่ามวลชนเขาไม่พอใจ
ว่าทำไมถึงมีการปล่อยตัวออกมาในลักษณะแบบว่าปล่อยแล้วจับต่อแล้วดำเนินคดีกันต่อเนื่อง
นี่คือภาพช่วงค่ำเมื่อวานนะคะเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพสารอาญายกคำร้องขอฝากขัง
ไม้พานุพงษ์จัดนอก รุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล เพนกวิน พริชชิวารักษ์ ปฏิวัติสาหร่ายแย้ม หรือหมอลำแบงค์
อันนี้คือคดีชุมนุมในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะคะ
สี่คนนี้เป็นแก่นนำแล้วก็เป็นผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวในเรื่องของการชุมนุม
คือมีหมายปล่อยตัวมาที่เรือนจำ แต่ว่ามีหมอลำแบงค์คนเดียวที่ได้รับการปล่อยตัว
ที่เหลือเนี่ยค่ะทั้งไม้รุ้งเพนกวินถูกตำรวจสพพระนครศรียุธยา
สพเมืองอุบลราชธานีและสพเมืองนนทบุรีอายัดตัวไปดำเนินคดีต่อ
ที่สนประชาชื่นอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามวลชนที่ไปรอไม่พอใจนะคะ
ที่เป็นคดีเก่าโดยได้มีการพิมพ์ลายนิ้วมือและปฏิเสธไปแล้ว
ช่วงควบคุมตัวไปที่สนประชาชื่นนะคะก็เลยเริ่มชุลมุนมากขึ้นนะคะ
เพราะว่าเพนกวินกับไม้เนี่ย
ที่อยู่ในรถผู้ต้องขังพูดออกมานะคะนี่นะคะ
พูดออกมาบอกว่าถูกบีบคอถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยค่ะ
มวลชนก็เลยพากันทุบกระจกรถจนกระจกแตกแล้วพยายามจะเปิดประตูรถ
แต่ตำรวจเองก็พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์เอาไว้นะคะ
เพนกวินมีโรคประจำตัวเป็นโรคหอบหืดค่ะ
ไม้ก็อยู่ในรถซึ่งเป็นที่แคบด้วยนะคะเป็นลมนะคะ
ภาพจังหวะนี้ค่ะ มวลชนก็ตะโกนให้รีบนำตัวลงมาจากรถ
นี่นะคะเป็นลมไปเลยต้องช่วยพัดแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะมวลชนก็เลยยิ่งไม่พอใจ บอกว่าให้นำตัวทั้งเพนกวินและไม้ลงมาจากรถ
รุ้งเนี่ยค่ะถูกควบคุมตัวขึ้นสอนอเป็นคนแรก
ตามไปด้วยไม้ไม้นี่คือต้องหามลงมา
แล้วก็มีเพนกวิน นี่รุ้งนะคะ รุ้งขึ้นไปคนแรกค่ะ นี่นะคะ
ไม้ค่ะ ก็ต้องหามกันลงมานะคะ ค่อยหามลงมาจากรถแบบนี้ค่ะ
มวลชนก็ตะโกนร้องด้วยความไม่พอใจนะคะนี่คือภาพเมื่อคืนนี้นะคะ
ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่สนประชาชื่นค่ะนี่ค่ะ

แล้วก็เหมือนกับว่าต้องมีการประถมพยาบาลกันด้วยนะคะ
ค่อยดูไปนะคะเพราะว่าลงมาทีละคนนี่ค่ะ
ไม้นี่คือต้องหิ้วลงแบบนี้เลยนะคะคือนอนมาเลยนี่
เหมือนเป็นลมถอดเสื้อปฐมพยาบาลกันแล้วก็
ต้องพาไปอยู่ที่หน้าสอนอค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
ว่าเขาคือใคร ไม่ยอมแม้กระทั่งรายงานตัวให้เรารู้ได้ว่านี่คือตำรวจไม่ใช่กุ้ย มันใช้กำลังกับเรา มันลากคอเราออกไป มันไม่ มันไม่แสดงตัวไม่

เปิดประตูให้พวกมันเข้าไปลากเราถึงข้างในราช

มันขึ้นมาดูชีวิต
มันให้ผิดความร่วมของสมัย
ขอพนักงานสอบสวนสพเมืองนนท์ด้วยครับ
ให้คุณหมอดู

คือตำรวจเนี่ยนะคะต้องนำตัวไม้
ไปรักษาที่โรงพยาบาลพระรามเก้านะคะตามคำขอของหมอทศพรเสรีรักษ์ค่ะ
ที่ขึ้นรถไปด้วยอะนะคะ หลังจากนั้นนะคะรุ้งค่ะ
ก็ออกมาอันนี้คือตอนที่จะนำปลาไปนำไม้ไปโรงพยาบาลพระรามเก้านะคะ
เห็นไหมคะหมอทศพรก็เดินมาข้างด้วยนะคะ นี่ค่ะ
รุ้งค่ะรุ้งก็ออกมาจากสอนอแล้วก็มานั่งกับเพนกวิน
พร้อมกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ ในลักษณะของการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ระยะขัดขืนปักหลักอยู่ที่หน้าสอนอนะคะ
เพนกวินเนี่ยมีอาการปวดบวมที่ศีรษะที่ไหล่ที่แขนด้านขวา
ฝ่าเท้ามีสะเก็ดเศษแก้วฝังอยู่พยาบาลก็นำเศษแก้วออกนะคะ
นี่คือเพนกวินนะคะ จนตีสามค่ะคุณผู้ชม
มวลชนก็กำลังฟังการปราศัย พันตำรวจเอกเอกราชอุ่นเจริญรองผู้กำกับการสภ.
พระนครศรียุธยาได้ประกาศต่อหน้ามวลชนเลยนะคะนี่นะคะ
บอกว่าจะขอนำตัวเพนกวินและรุ้งเข้าไปสอบสวนในสนประชาชื่น
โดยอ้างเหตุแห่งคดีที่เคยเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีธุยาค่ะ
เจรจาต่อรองกันอยู่สักประมาณสิบนาทีนะคะ
เพราะว่าเพนกวินเขาอยากรู้ว่าถ้าทำตามจะได้รับการปล่อยตัวหรือเปล่า
แต่ตำรวจไม่รับปากว่าจะได้รับการปล่อยตัวหรือเปล่า
แจ้งแค่ว่าก็จะได้รับสิทธิ์ตามกฎหมายแต่ไม่ได้บอกว่าจะได้รับการปล่อยตัวไหม
บอกว่าจะได้รับสิทธิ์ตามกฎหมายนะได้รับสิทธิ์ปฐมพยาบาลรักษาพยาบาล
ถ้าเจ็บป่วยนะเตรียมรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่นเอาไว้แล้ว
สุดท้ายเนี่ยนะคะทั้งสองคนทั้งรุ้งทั้งเพนกวินก็ยินยอมนะคะ
น้องทั้งสามคนคือเป็นควินลุงและก็ไม้เนี่ยนะครับ จะขอใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องต่อพนักงานสอบสวนเพื่อไปรับการ
ตรวจรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยเราจะนำเรียนผู้บัญชาเพื่อเสนอพิจารณาอนุญาตนะครับใน
ค่ำคืนนี้ทันทีนะครับ ไม่มีการฝากขังใช่ไหมครับ ถามว่า ผมถามว่าพรุ่งนี้เนี่ยตำรวจจะขอฝากขังไหมตอบ
ต่อมานะคะเวลาตีสี่สามสิบห้านาทีค่ะ
ทศพรค่ะคนที่ถือไมค์อยู่นะคะก็ลงมาแจ้งกับมวลชนว่า
การสอบปากคำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจะพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพระรามเก้า
ที่เดียวกับไม้นะคะเพราะว่ามีอาการอ่อนเพลีย
เพนกวินเนี่ยบาดเจ็บจากเศษกระจกนะคะก็ต้องได้รับการพักฟื้น
เองก็รู้สึกตัวแล้วเจ้าหน้าที่ก็นำตัวทั้งสองคนไปโรงพยาบาล
แล้วก็ส่งสำนวนให้กับศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยจะไม่นำตัวสามแกนนำไปส่งศาลนะคะ
บรรยากาศการชุมนุมหน้าสอนอประชาชื่นก็ยุติลงนะคะ เกือบเช้าอะค่ะ
แล้วก็มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งออกมาชี้แจง บอกว่าอยู่ในเหตุการณ์ทุบรถนะคะ
บอกว่าขอให้ฟังก่อนตัดสินใจที่จะไปต่อว่ามีพี่ผู้ชายคนนึงไม่ได้มาชุมนุมจอดรถติดไฟแดง
แล้วตำรวจขับรถชนเลยโมโหเอาหมวกฟาดกระจกแล้วมีคนอยู่ข้างๆช่วยกันทุบกระจกเพื่อหาอากาศให้ไม้

นี่ค่ะก็เลยมีการแชร์คลิปนี้ในโลกโซเชียลนะคะก็จะเห็นภาพลักษณะของการทุบรถ

คือเหมือนกลุ่มผู้ชุมนุมเองเขาก็มีการออกมาชี้แจงกันเพราะว่าภาพแรกที่ออกไปเนี่ยคือหลายคนก็
วิภาควิจารณ์กันว่าทำไมถึงใช้ความรุนแรงทำไมต้องไปทุบกระจกรถตำรวจนะคะ
ก็เลยมีการปล่อยคลิปนี้ออกมาบอกว่ารถตำรวจเนี่ยขับไปชนรถของชาวบ้านของประชาชนคนนึง
ลากรถมอเตอร์ไซค์ไปเออที่เห็นไปหน้ารถนั่นน่ะแล้วก็ที่ต้องทุบกระจกเพราะว่าเขาบอกว่าข้างในเนี่ย
ไม้ระยองอะคือหายใจไม่ออก เออแล้วก็เป็นลมไปแล้วแต่ว่าตำรวจไม่ยอมเปิดประตูให้แบบอากาศถ่ายเท เป็นลม
อันนี้คือคำชี้แจงของเขานะคะเลยต้องมีการทุบกระจกเพื่อให้อากาศมันถ่ายเท
อะวันนี้ที่โรงพยาบาลพระรามเก้าที่ทั้ง รุ้งปนัสยาไม้ระยองแล้วก็เพนกวิน ไปรักษาตัวอยู่เนี่ยนะคะ
มีการแถลงอาการแล้วก็แนวทางการรักษาของทั้งสามคนด้วย คุณหมอยืนยันแบบนี้นะคะว่าไม่มีใครถูกบีบคอตามที่เป็นข่าวนะคะ
คุณหมอบอกว่าทั้งสามคนไม่ได้แจ้งหมอนะว่าถูกบีบคอมาหรืออะไรแล้วก็ไม่มีร่องรอยของการบีบคอด้วย
นายแพทย์สมชัยลีลาสิริวงศ์ที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระรามเก้า
ออกมาแถลงอาการป่วยของนายพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวิน นายพานุพงษ์จัดนอกหรือว่าไม้ระยอง
แล้วก็นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้งนะคะก็มาพักรักษาตัวคิดว่าถ้าจะเป็นช่วงเช้ามืดแล้วแหละเนาะ
หลังจากที่เสร็จจากที่สนประชาชื่นนะคะ ก็เป็นคุณหมอทศพรเสรีรักษ์อดีตสสพรรคเพื่อไทยนี่แหละที่พามา
แพทย์สมชัยบอกว่าอาการป่วยของไม้ระยองก่อนละกัน
ที่ว่าเป็นลมจนต้องหิ้วกันออกมาเลยเนี่ยนะคะ
คือไม้เองเนี่ยมีปลอดหอบหืดมาก่อนด้วย
แล้วก็แจ้งกับคุณหมอว่ามีอาการหมดสติ
แล้วก็ตรวจพบบัตรแผล
ซึ่งเป็นอาการปวดเมื่อยตามไหล่ชาตามตัวปวดต้นคอบ่า
แล้วก็มีรอยแผลซึ่งเป็นเศษแก้วติดตามบาดแผลหลายตำแหน่ง
ก็เป็นเศษแก้วจากการทุบกระจกนี่แหละค่ะ
ซึ่งคุณหมอก็ให้การรักษาตามความรุนแรงของโรค
แล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจหาสาเหตุของอาการหมดสติด้วย
ซึ่งคนไข้ต้องได้รับการดูแลติดตามอาการทางสมองอย่างใกล้ชิดนะคะ
คิดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงก็ประมาณ สอง วัน
ส่วนอาการป่วยของเพนกวินค่ะก็มีประวัติหอบหืดมาก่อนเช่นเดียวกัน
คุณหมอตรวจพบบาดแผลกระจายตามร่างกายหลายตำแหน่งนะคะ
มีเศษแก้วในบาดแผลบางแห่งก็ที่ศีรษะก็มีด้วย
คุณหมอก็ให้การดูแลรักษาตามความรุนแรงของแผล
คู่ไปกับการให้ยาปฏิชีวนะค่ะ
ส่วนอาการของรุ้งปนัสยานะคะรุ้งมีอาการอ่อนเพลียมาก
จากการขาดน้ำรุนแรงแล้วก็ขาดการพักผ่อนมาเป็นเวลานาน
ตรวจพบบัตรแผลที่เท้าสองแห่งค่ะ
คุณหมอก็ให้การดูแลรักษาแผลแล้วก็ให้น้ำเกลือนะคะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลบอกว่าขอความร่วมมืองดเยี่ยมคนไข้ทั้งสามคน
เพื่อที่ทั้งสามคนจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามเกี่ยวกับการตรวจร่างกายด้วยนะคะ
ว่าเมื่อวานนี้มีกระแสข่าวออกมาว่า
ทั้งสามคนมีการแบบถูกเจ้าหน้าที่บีบคออะไรยังไงเนี่ยจริงหรือเปล่า
คุณหมอบอกว่าประเด็นนี้ไม่มีผู้ป่วยทั้งสามคน
ไม่มีใครแจ้งอาการมาเลยนะว่าโดนบีบคอ
และจากอาการบาดเจ็บเนี่ยก็ไม่มีร่องรอยการถูกบีบคอด้วย
ก็มีเพียงแค่อาการที่คุณหมอแจ้งไปก่อนหน้านี้เท่านั้น
หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผู้ป่วยจึงมารักษาที่โรงพยาบาลพระรามเก้านะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นความประสงค์ของผู้ป่วยเองนะครับ
ซึ่งได้รับการประสานงานมาจากคุณหมอทศพรอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ คุณหมอทศพรเองเนี่ยก็เป็นคนไข้ประจำของโรงพยาบาลพระรามเก้าเรา
มาเป็นเวลานานมากแล้วนะครับใน
ในเบื้องต้นเนี่ย ผู้ที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเข้ารับการรักษาครั้งนี้เนี่ย
ยังเป็นตัวผู้ป่วยเองนะครับยังยังยังไม่มี ความคืบหน้าเรื่องนี้
ถึงแม้ว่าทั้งสามคนจะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะแต่ก็ไม่วาย
ตำรวจก็จะมาขอเหมือนกับอายัดตัวถึงโรงพยาบาล
เรื่องนี้นายแพทย์สมชัยก็บอกนะคะว่ามีการจับกลุ่มเกิดขึ้นจริง
แต่ว่าก่อนการจับกลุ่มเนี่ยก็มีการประสานงานจากเจ้าหน้าที่มาด้วย
ซึ่งรายละเอียดในการเข้าแสดงหมายจับกลุ่มเมื่อช่วงเช้าในห้องพักของไม้ระยองเนี่ย
คุณหมอบอกว่าคุณหมอตอบแทนตำรวจไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของคุณหมอนะคะ
แต่คุณหมอก็ยอมรับว่าตอนนี้มีตำรวจแล้วก็พยาบาล
คอยดูแลอยู่หน้าห้องพักผู้ป่วยจริงแต่ไม่ได้มีการใส่เครื่องพันธนาการ
คือไม่ได้มีการล็อกกุญแจมือหรืออะไรนะคะ
และแก่นำทั้งสามคนเนี่ยพักอยู่คนละชั้นกันหมดเลย ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมเช้าวันนี้ค่ะ
ไม้ระยองหรือนายพนุพงศ์จาดนอกหนึ่งในแก่นนำกลุ่มราษฎรได้มีการโพสต์ภาพนะคะ
โพสต์ภาพตัวเองชูสามนิ้วแล้วก็มีข้อความระบุว่า
บาดแผลที่ผมได้รับเทียบไม่ได้กับความเดือดร้อน
ที่พี่น้องทุกคนต้องทนมาตลอดหกปี
กับระบอบพระเด็จการผมปลอดภัยดีและอยู่ในการดูแลของหมออย่างใกล้ชิด
ขอบคุณทุกคนที่มารับและปกป้องผมครับภาพนี้นะคะ
ชูสามนิ้วก็ยังมีสายน้ำเกลืออยู่นะคะ
ก็อาการดีขึ้นนะคะเป็นโพสต์เมื่อเช้านี้
สสอิ่มธีรรัฐสำเร็จวานิชจากพรรคเพื่อไทย
ได้มีการโพสต์ในทวิตเตอร์นะคะเป็นภาพไปเยี่ยมค่ะ
เยี่ยมทั้งรุ้งทั้งเพนกวินทั้งไม้นะคะ
นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนากุลหรือรุ้ง
คือสสธีรรัฐเนี่ยบอกว่า
ก็เลยไปเยี่ยมและอยากไปฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แกนนำทั้งสามคนอยากจะรู้ว่าตั้งแต่ในเรือนจำ
จนถึงหน้าสอนอเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ล่าสุดทุกคนรักษาตัวอยู่ก็มีคุณหมอรักษาอย่างเต็มที่
ก็มีผู้ปกครองคอยดูแลอยู่ด้วยอาการก็ดีขึ้นตามลำดับทั้งสามคนนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นนะคะก็คือประเด็นที่กลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีเขาบอกว่า
เขาจะขอไปยื่นหนังสือถึงบ้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเลย
สำหรับประเด็นเรื่องของการสั่งจับสั่งปล่อยตัวแกนนำ
คือเดี๋ยวจับเดี๋ยวปล่อยพอปล่อยแล้วจับใหม่เนี่ย
เขาเลยอยากจะไปยื่นหนังสือทวงถามถึงเรื่องนี้
การกระทรวงยุติธรรมก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะ
บอกว่ากรณีเรื่องการจับกลุ่มแกนนำ
ผู้ชุมนุมเนี่ยนายสมศักดิ์บอกว่าวันที่กลุ่มเครือข่าย
นนทบุรีมายื่นหนังสือที่บ้านพอดีเขาไม่อยู่บ้านค่ะ
ติดภารกิจงานของกระทรวงยุติธรรมแต่ก็ไม่ได้ละเลยนะ
เพราะว่ามอบหมายให้นายวิสิตวิสิตสรอัตประหลัดกระทรวงยุติธรรม
แล้วก็ว่าที่ร้อยเอกธนกฤษจิตอารีรัฐ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้รับหนังสือแทนแล้ว
สำหรับประเด็นข้อสงสัยในการจับตัวหรือว่าการปล่อยตัวแกนนำต่าง
ที่มันเกิดขึ้นวนไปแบบนี้
คือปล่อยเสร็จปุ๊บเอาอายัดต่ออายัดต่อฝากค้าง

เรื่องนี้นะคะนายสมศักดิ์บอกว่า แต่เดิมนะคะ
สารยุติธรรมเป็นหน่วยงานเดียวกันกับกระทรวงยุติธรรม
แต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามค่ะ
สำนักงานสารยุติธรรมได้แยกออกเป็นองค์กรอิสระ

เพราะฉะนั้นการพิจารณาคดีต่าง

อยู่ในอำนาจการพิจารณาพิพากษาของศาลทั้งหมด

จะมีบทบาทดำเนินการบังคับตามคำพิพากษาของศาลเท่านั้นนะคะ
ซึ่งขั้นตอนการดำเนินคดีอาญาหรือว่าการออกหมายจับ
เป็นกรณีที่ตำรวจต้องไปขออำนาจศาลในการดำเนินการทั้งสิ้น
เมื่อผู้ถูกจับอยู่ในการควบคุมของตำรวจแล้ว
ตำรวจถึงจะนำตัวมาส่งสารในเขตอำนาจ

กระทรวงยุติธรรมไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจ
ไม่สามารถตอบได้ว่าทำไมเดี๋ยวจับเดี๋ยวปล่อย
เพราะเป็นอำนาจการพิจารณาของสารยุติธรรมนะคะ
นายสมศักดิ์บอกว่าการสั่งให้ควบคุมตัว
ระหว่างดำเนินคดีเนี่ยก็อยู่ในอำนาจของศาลนี่แหละ
ซึ่งคนแก่นำเหล่านี้ก็จะอยู่ในการควบคุมดูแลของเรือนจำ

ส่วนประเด็นว่าจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไหม
ก็ยังเป็นอำนาจของศาลในการพิจารณาอยู่ดีค่ะ
เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเอง
ไม่ได้มีอำนาจในการสั่งการทั้งการปล่อยตัวชั่วคราวหรืออะไร
ต้องเป็นสารที่มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเท่านั้น
ซึ่งสารก็จะมีหมายปล่อยไปยังเรือนจำที่ควบคุมตัว
ก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ถ้าหากว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ย
ทางกรมราชธรรมก็มีมาตรการควบคุมตัวในระหว่างการสอบสวนดำเนินคดี
เป็นไปตามมาตรฐานสากลไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติ
และถ้าพบว่ามีการดำเนินการที่ไม่เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
บุคคลเหล่านี้ก็สามารถใช้สิทธิ์ยื่นร้องต่อสาร
เพื่อขอให้สารพิจารณาตรวจสอบถึงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ว่าเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
สามารถให้ทนายความดำเนินการแทนได้ด้วย
ส่วนการจับกลุ่มของถูกจับกลุ่มของแก่นำในครั้งนี้
ก็สืบเนื่องจากการกระทำความผิด
ตามพรบการชุมนุมสาธารณะพศสองพันห้า
หรือประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
เขตท้องที่กรุงเทพมหานครก็แล้วแต่กรณีไปนะคะ
ซึ่งการดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำความผิด
ตามพรบและพรกรดังกล่าวเนี่ยเป็นอำนาจของตำรวจอีกค่ะ
เป็นอำนาจของตำรวจในเขตพื้นที่ที่มีการกระทำผิดเกิดขึ้น
ซึ่งการดำเนินคดีกับแก่นำผู้ชุมนุม
ดำเนินคดีตามอาญาประมวลกฎหมาย

ภายใต้พรบการชุมนุมสาธารณะพศสองห้า
หรือพรกรสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองห้า

เอาเป็นว่ากระทรวงยุติธรรมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเรื่องนี้เลย
ไม่มีอำนาจในการดำเนินการและไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ
สิ่งที่เขาทำได้นายสมศักดิ์บอกแบบนี้นะคะ
ผมในฐานะเป็นกระทรวงปลายน้ำกำกับดูแลกรมราชธรรม
สิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดคือการดูแลผู้ต้องขัง
ให้ถูกทำร้ายภายในเรือนจำซึ่งผมได้เข้าตรวจสอบด้วยตัวเอง
ให้การดูแลผู้ต้องขังทุกคนตามหลักสิทธิมนุษยชนสากล
มั่นในความถูกต้องยืนยันว่าเรา
ปฏิบัติตามหลักของสากลจนมีคนโจมตีประเด็นนี้ด้วยซ้ำว่าเอ๊ะ

ซึ่งเขายืนยันนะคะว่าเขาปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันตามหลักสิทธิมนุษยชน
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนหรือคดีอะไร
เขาบอกว่าเขาทำหน้าที่ตามหลักความยุติธรรมค่ะ
นี่นะคะก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็พยายามจะบอกว่า
การดำเนินคดีกับแก่นนำของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้
เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนก็ตั้งแต่ขั้นตอนของพนักงานสอบสวน

ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับทางดุลยพินิษฐ์ของศาลแล้วก็ตามกระบวนการขั้นตอน
แต่ว่าทีนี้ค่ะทางทนายความได้ออกมาเปิดเผยถึงเกี่ยวกับการดำเนินคดีของแกนนำ

ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะทวีตข้อความถึงศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไต่สวนคำร้องขอควบคุมตัวทั้งเพนกวินไม้และรุ้งนะคะ
ที่ศาลจังหวัดพระนครศรีธุยาเริ่มไต่สวนคัดค้านคำร้องขอควบคุมตัว
รุ้งไม้เพนกวินของพนักงานสอบสวนสพพระนครศรีธุยา
จากคดีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้า
ต่อมาสารจังหวัดพระนครศรียุธยามีคำสั่งยกคำร้อง
โดยระบุว่าผู้ร้องสอบสวนเสร็จแล้ว
ขั้นตอนที่เหลือทำได้ไม่ต้องควบคุมตัว
และไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ต้องหาจะมีการหลบหนี

และผู้ต้องหารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ไม่มีเหตุจำเป็นในการควบคุมตัว

มีตำรวจหกนายเฝ้าอยู่ด้านหน้าลิฟต์

ก็มีการโพสต์ภาพเอาไว้แบบนี้นะคะ
คือนายกฤษดางนุจจรัส
ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน

คือหลังจากศาลมีคำสั่ง

พนักงานสอบสวนสนปทุมวัน

ที่โรงพยาบาลพระรามเก้าต่อเลยนะคะ
ในความผิดเกี่ยวกับพรกรฉุกเฉิน

คาดว่าเป็นหมายจับคดีการชุมนุม

เพื่อนเพนกวินเพื่อนไม้
ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ

ตามที่มีรายงานข่าวว่ามีตำรวจไปเฝ้าอยู่อะค่ะ
ก็มีรถสายตรวจของตำรวจสนปทุมวันจอดอยู่นะคะ
ทีมข่าวก็เข้าไปสอบถามเหมือนกัน
ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติม
ก็เหมือนกับว่าเป็นร้อยเวรสองนายไปดูแลความปลอดภัยในลักษณะแบบนี้ค่ะ